มาดูภัยสังคมแบบที่เราบอกไปต้นรายการ
ที่พี่เบิร์ตเปิดให้ดูโอ้โหไม่น่าเชื่อ
สุดจริง ลงมาอย่างเงี้ยลงไปอย่างเงี้ย
กลัวเลยอะลองไปดูกันค่ะ
สะดวกซื้อในจังหวัดฉะเชิงเทราครับอันนี้เหตุเกิดยี่สิบห้ากรกฎาคม
ผู้หญิงคนที่เสียหายเนี่ยแกก็เลือกซื้ออาหารสดอยู่
ยืนตักยืนตักอยู่นี่พนักงาน ชายตอนแรก ถ่ายไปทีนึง แน่แชะไปทีนึง หือ
แล้วก็รีบชักมือกลับไปฮะ ยัง ไม่หนำใจ ยังไม่หนำใจ โอ้โ ห
เดินวนเวียนวนเวียนกลับมาอีกรอบหนึ่งครับแล้วรอบนี้คุณผู้ชมดูนะ
ลงไปเลย หมอบลงไปกับพื้นเลย หมอบต่ำมากครับ โอ้โห
แล้วจังหวะนั้นผู้หญิงเหมือนรู้ตัว ไม่คือเข้าใจว่าผมคงไปโดนอะ
ใช่ เออก้มลงไปถึงขนาดแบบผมไปโดนขาเขาได้
คุณผู้ชมคิดดูว่ามันจะต้องใกล้ขนาดไหนฮะ คือต่ำมากมากไม่ใช่นิสัยนะ
หมายถึงก้มลงไปต่ำมากๆแล้วก็ชิดมากๆถึงขนาดผมไป
สะกิดขาผู้หญิงอะ เออผู้หญิงตอนแรกนึกว่า น่าเกลียดอะ

หันไปมองเห็นพนักงานเนี่ยทำทีเหมือนเก็บของตก
พอกลับบ้านไปเธอไม่สบายใจเธอรู้สึกหรือเราโดนแอบถ่ายวะ
ก็เลยติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่ของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
จะขอดูวงจรปิดซะหน่อย พอเห็นวงจรปิดเท่านั้น
เธออึ้งเลยครับ ชัดเลยครับ เพราะคลิปที่ ชัดเลย ค่ะ
ทางสำนักงานใหญ่ส่งมาคือคลิปนี้นะดูตามภาพ
แล้วเป็นผู้หญิงอีกคนไม่ใช่เธอนะ แต่พฤติกรรมพนักงานชายเหมือนกันเลยเนี่ย อืม
อันนี้ผู้เสียหายอีกคนนึงฮะ โอ้โห
ยื่นเข้าไปถ่ายใต้กระโปรงครับ แต่กรณีนี้ผู้เสียหายคนนี้ไม่รู้ตัวนะ เออ
ทำให้รู้ว่าจริงแล้วพนักงานรายนี้ทำกับหลายคน แย่มาก
ชะล่าใจได้ใจทำแล้วทำอีกทำซ้ำทำอีก โอ้โห
ส่วนผู้เสียหายคนที่ไปขอดูกล้องวงจรปิดครับไปแจ้งความเรียบร้อย
เพจเรารักแปดริ้วครับจะได้เตือนภัยสาวในจังหวัดฉะเชิงเซา
ต้องระวังเลยนะสาวหากใครสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อหรือเคยไปร้านนี้
แล้วไม่แน่ใจนะไปแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อน
แล้วขอดูกล้องวงจรปิดได้ครับนี่ฮะโพสต์ที่เธอไปแจ้งไว้
ล่าสุดชุดสืบสวนตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุครับ
ชื่อว่านายเกียรติศักดิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
หรือทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น

ทำแบบไม่เกรงกลัวเลยอะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ยื่นมือถือว่าแย่แล้วนี่คือมุดเข้าไปแบบนี้แย่มากเลยนะคะ